ดูร้านดีร้านเด็ดใครที่ชอบกุยช่ายต้องลอง
กับร้านนี้ที่มีชื่อว่ากุยช่ายใน
แป้งเขานุ่มไส้เขาแน่นอร่อยเด็ดขนาดไหน

ผักสองเผือกสองเสร็จแล้วจะหั่นไหม
ชื่อนายอัตภพรบวรหะชัยครับ
ชื่อร้านในฮี่ขายขนมกุยช่าย
ขายมาจะสามสิบสี่ปีแล้วครับ

ถ้าขายดีก็ประมาณสามโมงครึ่งก็เก็บร้าน

เร็วที่สุดบางทีชั่วโมงกว่าก็เก็บร้านอย่างนี้
เผือกมะแกวหน่อไม้กุ้ยช่ายครับ

ใช้อ่างดินนวดครับไม่ใช้เครื่อง

ไว้นานก็ไม่มีแข็งจะนิ่มตลอดเวลา
มีครับต้องพยายามใส่น้ำมันเยอะหน่อย
แล้วพยายามกลับไปกลับมาอย่าแช่

ตอนนี้สองใบยี่สิบห้าครับ
ประมาณสี่ร้อยกว่าแล้วก็ห้าร้อยแค่นี้เต็มที่แล้ว
ทุกวันครับที่นี่อร่อยทุกอย่างครับ
น้ำจิ้มเนี่ยสามรสเลยครับ
แป้งเขาอร่อยมาก จริงๆเขาอร่อยทุกอย่างนะ
ทั้งไส้ผักไส้มันแก้วไส้หน่อไม้

รสชาติของเขาใช้ได้มาตรฐาน

ซื้อเขามาก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว
กุ้ยช่ายในฮี่นะครับซอยสุกรหนึ่ง

อย่าลืมมากินกุยช่ายในฮี่นะครับ

ตรอกโรงหมูทุกหยุดทุกวันจันทร์นะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ขายตั้งแต่บ่ายโมงจนกว่าของจะหมด